เรามีเจ็ดวิธีในการหาเงินง่ายมาฝากคุณผู้ชมมาดูว่ามีอะไรบ้าง
และแน่นอนครับเราอยู่กับคุณภาววิกลิ่นปฐุมครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงมาร่วมพูดคุยกันสดเช่นเคยนะครับ

วิธีครับจะง่ายแค่ไหนครับคุณแพทย์ครับ

ต้องฝากเรื่องเงินตลอดนะครับ
ก็จริงๆเจ็ดวิธีเนี่ยมันเป็นมันเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นแก่นเบื้องต้น
สำหรับคนที่มันมีดราม่ากันหมด

สังเกตไหมคนเดี๋ยวทักเดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวย
มันเป็นยุคที่ผมว่าโอกาสมันมากขึ้น

คือเวทีมันเปิดว่างั้นเถอะ ครับ
เอาสิ่งจำเป็นพื้นฐานเจ็ดข้อก่อนว่า
คนที่หาเงินง่ายเนี่ยเขาทำเจ็ดข้อนี้นะครับข้อที่
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาเลือกทำเรื่องยาก
ฟังดูแบบนะมันขัดเนอะ
เพราะคนส่วนใหญ่บอกเวลาอยากทำอยากทำงานง่ายๆ สบายๆเนอะงาน
งานนั้นหาเงินยาก
แต่งานยากเนี่ยหาเงินง่ายกว่า

ถูกต้อง คือโลกนี้มันอยู่ที่คู่แข่งไง
คุณเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าคู่แข่งคุณเก่งเนี่ย
สู้กันไปสู้กันมาเจ็บทั้งคู่
ต้องเลือกสิ่งที่มันแบบแปลกประหลาดแตกต่าง
คือคนง่ายคนมันก็ทำเยอะไงใช่ไหม

ข้อที่สองข้อที่สองนะครับให้เลือกทำสิ่งใหม่
ระบบการศึกษาก็คือเราไปเรียนในตำรา

แต่ปัญหาคือเดี๋ยวนี้มันกำลังถึงจุดเปลี่ยนไง
สมมุติคุณเป็นช่างช่างซ่อมเครื่องยนต์อย่างเงี้ย
เฮ้ยรถยนต์มันกำลังจะเปลี่ยนจากไอ้น้ำใช้น้ำมันมาเป็นไฟฟ้า
คำถามคือแล้วเปลี่ยนไฟฟ้าคุณมีความรู้เรื่องไฟฟ้าเปล่า อ่า

พลังงานธรรมดาไปพลังงานทดแทน

คือสิ่งพวกนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่จะเปิดโอกาสไง
สังเกตไหมเศรษฐีรุ่นใหม่ไม่ได้มาจากอุตสาหกรรมเก่าๆ
อืม เออ มาจากสิ่งที่เนี่ยเขาทำไฟฟ้าเขาทำ

สมมติคุณไปบอกเนี่ยผมจะสร้างผมสร้างตึกนะครับ
ขอ raise fund สร้างตึกหน่อยคนแบบโห

แล้วคุณมาแบบนี่ผมทำสิ่งนี้สิ่งใหม่
ฟังดูแล้วแบบมันนะมีโอกาสมากกว่ามีโอกาสมากกว่านะครับ

ข้อที่สามเนี่ยข้อที่สามเนี่ยคุณต้องสนุกกับการหาเงิน
คนส่วนใหญ่สนุกกับการใช้เงินไง
แน่นอนมันใช้เงินสนุกอยู่แล้ว
มันก็เลย มันต้องสนุกกับการหาเงิน

ถ้าตอนนี้คุณยังไม่สนุกการหาเงินว่างานยังไม่ใช่

แต่หลายคนอยากสนุกนะฮะการหาเงินทำยังไงดีเนี่ย
มันต้องหาอะไรที่มันมันต้องมีอย่างหนึ่งที่สนุก
ตอนแรกมันตอนแรกมันทุกข์ก่อนถูกไหม
คือคนส่วนใหญ่ผมว่างานพองานมันไม่โดนมันก็
มันก็ยังทุกข์อยู่ แต่ ต้องหาจนเจอ อา
ทุกคนผมเชื่อว่ามีบางอย่างที่สนุกและหาเงินได้

ข้อที่ สี่ คือมองมองวิกฤตให้เป็นโอกาส
ตรงเนี้ยถามว่าฝึกยังไง คนพูดเยอะเนาะในอืม
ในวิกฤตมีโอกาสเสมอแต่ถามว่าฝึกที่ไหน
ว่าลองฝึกตลาดหุ้นหน่อย นะครับ

เวลาแบบโหแบบมีมีวิกฤตทุกครั้งที่คนสามารถซื้อในวิกฤต ได้นะ ครับ

ถ้ามีความรู้นี่ไม่ไม่กล้าอยู่แล้ว ครับ
ถูกไหมเพราะเราไม่รู้วิกฤตน่ากลัวน่ากลัว
แต่คนมีความรู้ตอนวิกฤตนี้วิ่งเข้าหาของดี
ซึ่งคุณแพทย์ได้พูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว

ที่มันวิกฤตใช่ไหมฮะ แต่คนส่วนใหญ่แบบเฮ้ยวิกฤตเราคือวิกฤตส่วนใหญ่คนจะถอย แต่จริงวิกฤตต้องเข้าไปเข้าไปลือเข้าไปดู พอเข้าไปดูปั๊บอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยวชาญเอง ครับ อ่า มันมีของดีอยู่ในนั้น
ข้อที่๕

ตรงนี้สำคัญหลายคนบอกว่าทำไมผมเงินเดือนน้อยจัง

เพิ่มความรู้เอาง่ายสุดนะเอาเรียนปริญญาเพิ่มเข้าไป

ใส่เข้าไปถ้ายังไม่รู้วิธีการหาความรู้ด้วยตัวเองเนี่ย

ถ้าทำได้ปั๊บเงินเดือนมันก็ขึ้นแล้ว
เขาก็หาเงินง่ายกว่า ถูกไหมนะครับ อืม
ข้อที่ หก ข้อที่หกนะครับ
คนมีเงินจะหาเงินง่ายกว่าคนไม่มีเงิน

เออฟังดูแล้วมันมันนะเหมือนไม่เท่าเทียมเนอะ

ถูกอีกนะฮะ มันมีเงินอยู่แล้วนี่
ถูกไหมไม่แต่ว่ามันต้องมีเงินตั้งต้น
เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยชีวิตใช้สามีก็ต้องใช้ใช้ก็ไปแบบไม่
ใช่ผมว่าอย่างแรกต้องหาก่อน มันต้องมีมันต้องมีทุนก้อนแรก คือถ้าไม่มีเนี่ยมันต่อยอดไม่ได้เลย อะดูอย่างง่ายๆแบบสมมติตลาดหุ้นอย่างเงี้ย หุ้นตกลงมาหัวหุ้นดีเยอะแยะเลยถามว่าอืม ครับ อืม อืม

แต่คนมีตังค์แบบนิดเดียวกูใส่เข้าไปปุ๊บได้แล้ว

คือคือเรื่องพวกนี้มันต้องมันต้องเริ่มจากเฮ้ยคุณมีคุณต้องมีสร้างทุนเงิน

ใช่มีมาก็ใช้ไปมีมาก็ใช้ไปมันก็หมดไปนะ

ใช้เงินในอนาคตกันส่วนใหญ่ นะครับข้อที่เจ็ด

ต้องชอบอ่านหนังสือชอบหาความรู้และชอบพัฒนาตัวเอง
เรื่องพวกนี้ถามว่าถามว่าสำคัญไหมคือ
คือที่พูดมาทั้งเจ็ดข้อเนี่ยผมว่ามันมันตรงข้ามคนส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ไม่ไม่ชอบหาความรู้นะ ชอบหาความบันเทิง

บันเทิงก็โอเคมันมันมันดี แต่ว่ามันไม่ได้เงินไง
เวลาเรามีความรู้เพิ่มเนี่ยมันจะเห็นโอกาสใหม่

คือพอเห็นโอกาสใหม่ๆปั๊บเนี่ยเราเราสามารถจะหยิบฉวยโอกาสนั้น

คือแบบทุกอย่างมันเราต้องหาดูว่าสิ่งพวกนี้เราเราศึกษา
เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญไหม นะครับ อืม
คือคนที่แบบยุคนี้ที่รุ่งขึ้นมาเนี่ยสังเกตไหม
สร้างตัวเองขึ้นมาปั้นเวทีปั้นงานตัวเองขึ้นมา
คือสิ่งพวกนี้ผมว่าเราลองเปิดใจแล้วลองแล้วลองหาความรู้ตรงนี้
ว่ามันจะทำให้เราหาเงินได้ง่ายขึ้น นะครับ อืม

ว่าเจ็ดข้อทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันมาเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดหุ้นยังไง
เราจะไปดูยังไงให้มันเชื่อมโยงกันยังไงดีฮะ
ครับคือเจ็ดข้ออันเนี้ยสรุปนะมันเป็นวิธีคิดต่างว่างั้นเถอะครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชอบทำเรื่องเรื่องง่าย
เราบอกเราทำเรื่องยาก หัวหน้ามา
อะไรง่ายๆอย่ามาให้ผมทำทำยาก
คือคิดให้มันต่างจากคนทั่วไป
ใช่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยคนส่วนใหญ่ทำสิ่งเดิมมันง่ายดีไง
มันไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ เพราะสิ่งใหม่มันน่ากลัว
สิ่งใหม่เราไม่รู้ว่ามันจะมีคนประสบความสำเร็จหรือเปล่า
แต่จริงๆสิ่งใหม่นั้นที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว

นะครับข้อที่สามเนี่ยคนส่วนใหญ่สนุกการใช้เงิน เราต้องสนุกกับการหาไง
ถ้าสู่การหานี่เรามีโอกาสมากกว่า ครับ

ตอนโอ้โหเยี่ยมตอนนี้นี่เหลือเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
แต่ถามว่าพอมันจบพอมันหยุดลงสุดเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมีโอกาสของจริง เกิดขึ้น นะครับอืม อืมอืมอืม
คนที่ห้าเนี่ยคนคนรู้จริงรู้จริงเชี่ยวชาญ

ครับ เพราะเขาทำมาส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะมองว่างานที่เราทำกระจอก
เขาจะไม่ศึกษาไงโอ้ยผมขายของแค่นี้แบบ

คุณรู้แบบรู้จริงเลยรู้ให้ลึกเท่ากับคนผลิตเลย

ข้อที่หกเนี่ยอย่างที่บอกมันต้องมีเงินก่อนเนี่ย
มันถึงจะหาเงินได้ไงไม่ต้องมีเยอะมากนะ

และข้อที่เจ็ดคือพัฒนาความรู้และพัฒนาตัวเอง
ยุคนี้เป็นยุคที่ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่ง
ข้อ เจ็ด ยิ่งสำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่ดึงดึงดูดเงิน
มันไม่ได้ดึงดูดเงินจากเราคุณเป็นคนมันไม่ใช่แบบนั้น
การดึงดูดเงินคือความสามารถจะดึงดูดเงิน นะครับ ครับ
คิดให้ต่างจากคนอื่นคุณผู้ชม

แล้วคนที่คิดต่างนี่แหละมีโอกาสทำเงินมากกว่าคนทั่วไปนะฮะ
วันนี้ก็ เจ็ด วิธีง่ายครับในการหาเงินเข้ากระเป๋าของคุณผู้ชม

คุณผู้ชมอาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ได้ใช่ไหมฮะ

คุณภาววิกลิ่นประทุมภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน